พาไปที่จังหวัดสมุทรประการกันหน่อย
ไปเจอกับต้นไม้ที่มันรูปร่างลักษณะมันดูแปลก
แปลกอย่างเดียวไม่พอตอนนี้นะครับ
โอ้โหเพื่อนบ้านมาเพียบคนเต็มบ้านเลยเพื่อจะมาดูเจ้าต้นไม้ต้นนี้

นี่เลยภาพของต้น

เหมือนเหมือนบอนไซค์ก็เหมือน

ต้นหมากต้นปาม ต้นพร้าวต้นพร้าว

เป็นมะพร้าวที่เขาปลูกคล้ายกับบอนไซค์
นี่รูปร่างลักษณะมันเป็นแบบนี้ไป
ไปมามันดูแล้วมันคล้ายกับ
นี่พญานาคเก้าเออใช่
เออชาวบ้านเขาเชื่อกันแบบนั้น
บ้านนี้นะครับอยู่ในบ้านเลขที่
แอดพอหมู่หนึ่งตำบลบางเสาทง

คนจะสนใจตอนคุณแอดเนี่ย

คุณอนันต์ตั้งเนียนนาชัยนะครับ

คือมันเป็นต้นไม้ที่เป็นไม้คล้ายไม้ดัด
คล้ายบอนไซค์นั่นแหละปลูกในกระถาง

ไม้มันทุกวันมันก็ออกมาเป็นกิ่งก้านสาขา

ใบมันออกมาแบบหงิกงองอรูปร่างลักษณะแปลกตา

แปลกดีก็เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปไว้
แล้วก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊คเท่านั้นเอง

แต่ไอ้คนคิดน่ะคือชาวบ้านที่เขาเห็นน่ะ
แน่ใจนะ
พอชาวบ้านเขารู้ข่าวว่ามีต้นมะพร้าวรูปร่างประหลาดแบบนี้

มากันเยอะมากแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

ก็คือคล้ายกับพญานาคเก้าเซียน

เรียกได้ว่าตอนนี้แขกเหลือมากันเพียบ

คือไม่ได้มาครั้งแรกครั้งก่อนก็มา
มาช่วงที่นั่นแหละ

ช่วงกลางเดือนกับต้นเดือน

ว่าครั้งก่อนมีคนมาขอขอโชคขอลาบ

ได้เงินถูกโชคถูกลาภ
ได้ไปนี่ขโมยไปแถวบ้านนี้หรืออะไร

คือเอางี้ทุกคนที่มาไม่ได้ถูกเหมือนกันทุกคน

บางคนเท่านั้นแหละที่ได้โชคได้ลาบกันไป
ยังไงซะเจ้าของบ้านเจ้าของต้นไม้
เขาก็บอกว่าเก็บไว้อย่างนี้แหละ

ใครที่ไปดูเนี่ยดูอย่างเดียว
ดูแต่ตามืออย่าต้อง

ใส่แต่น้ำใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย
แค่นั้นพอแล้วไม่ต้อง แป้ง

เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไม่ต้องผูกผ้าไม่ต้องอะไรให้มันอยู่แบบนี้
ถ้าอยากดูมาดูดูแต่ตาถ่ายรูปเก็บไว้ได้

อย่างที่บอกแหละว่าไม่ได้ทุกคนที่ไปดูแล้วเนี่ย

ก็ต้องพูดแบบนี้ก็คุณดวงดีคุณก็ถูก